ในประเทศไทยตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้ว
แต่ว่ายังหนาวน้อยกว่าพื้นที่อื่น

เขาอบพยพมาอยู่ที่ประเทศไทยเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่พอจะอยู่ได้นะคะ

โดยเฉพาะที่หาดปากเมงอำเภอสิเกาจังหวัดตรังตอนนี้
มีฝูงนกหลากหลายสายพันธุ์จำนวนมาก
บินเข้ามาอาศัยอยู่แล้วก็หากินปูปลาหอยตามชายหาดท่ามกลาง
แสงแดดที่อ่อนนะคะเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตร้อน

ทำให้ทุกปีค่ะเมื่อย่างเข้าสู่ฤดูหนาวตั้งแต่ธันวาคมมกราคมถึงกุมภาพันธ์
จะเห็นนกนานาชนิดบินเป็นกลุ่มอพยพเข้ามาเป็นจำนวนมาก
สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว
ที่นี่เขาไปทำอะไรมีสะพานให้เดินเล่นด้วยแล้วก็ไปชมนก
เจ้าหน้าที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ห้าสาขาตรังค่ะ
ตำรวจน้ำและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม
กำชับให้นักท่องเที่ยวทุกคน
ต้องสวมเสื้อชูชีพขณะที่อยู่บนเรือ
และในทะเลเพื่อความปลอดภัยด้วย
ออกไปดูนกแต่ว่าตัวเองก็ต้องปลอดภัยด้วยนะคะ

ไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์หากปากเมงอำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะ